คุณผู้ชมคะมิวเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าวนี้กันแล้ว
เพราะว่าแชร์ในโลกออนไลน์เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนบ้าน
ใครเคยมีประสบการณ์เรื่องของการผ่อนอสังหาริมทรัพย์บ้างคะ
ดอกเบี้ยมันสูงเหมือนกันเนาะ อ่า

แล้วก็มีข้อความว่าชาติไหนจะหมดเนี่ย
ตัดเงินต้นไปห้าบาทห้าสิบสตางค์

ต้องผ่อนบ้านสองปีแรกชิว
พอปีที่สามทำอะไรไม่ได้แล้ว

เงินต้นห้าบาทห้าสิบสตางค์
ตัดเงินต้นไปแค่ห้าบาทห้าสิบสตางค์งั้น
ตั้งสองล้านกว่าก็เลยคำถามคือถ้าตัดเดือนละห้าบาทห้าสิบ

โพสต์นี้คนไปคอมเมนต์กันเยอะมากนะคะ

บางคนบอกว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้คุณเบลไปผิดนัดชำระหนี้

ทำไมมันถึงตัดเงินต้นแค่ห้าบาทห้าสิบสตางค์
บางคนก็สงสัยว่าเรื่องจริงป่ะเนี่ย

คุณเบลบอกว่าไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ

เธอจ่ายเงินผ่อนค่าบ้านเนี่ย

อันนี้คืองวดหนึ่งพฤศจิกายนปีหกหกนี้เลย
แล้วเธอเป็นลักษณะของการตัดอัตโนมัติอืม
เธอก็ไม่ได้เพิ่มวงเงินจ่ายในแต่ละงวดเพราะว่าก็ตัดอัตโนมัติตัดอัตโนมัติทุกเดือน
ไม่ได้มาโปะเพิ่ม ไม่ได้โปะเพิ่ม
ทีนี้ค่ะคุณเบลเนี่ยซื้อบ้านสองล้านสี่แสนบาท
ทำสัญญากับธนาคารที่ผ่อนน่ะนะคะ
ปีที่หนึ่งกับปีที่สองดอกเบี้ยคงที่ ปีที่สามนี่แหละเป็นปัญหา
เพราะดอกเบี้ยลอยตัวแล้วปัญหามันก็เกิดตอนผ่อนปีที่สามจริง
งวดแรกของปีที่สามเนี่ยเงินต้นถูกตัดไปแค่เจ็ดร้อยบาทที่เหลือคือดอกเบี้ยหมด
เธอก็เอกใจแต่ไม่ได้ทวงถามแต่พอมางวดล่าสุดหนึ่งพฤศจิกายน
เงินต้นถูกตัดไปแค่ห้าบาทห้าสิบสตางค์ที่เหลืออีกหมื่นกว่ามันคือดอกเบี้ย
ก็เลยตกใจโทรศัพท์ไปถามทางธนาคารเพื่อให้หายสงสัย
ทีนี้กับคำถามที่ว่าแล้วทำไมเธอไม่โปะไปเลยล่ะ
ก็โปะไปเรื่อยโปะให้มากกว่ายอดผ่อนก่อนที่จะถึงงวดผ่อน
บอกว่าแหมพูดง่ายเนอะสถานะการเงินของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง

คุณเบลบอกว่าตั้งแต่คุณเบลโพสต์เนี่ยคนมาร่วมให้ข้อมูลในโลกออนไลน์เยอะมากนะ

บางคนถูกตัดเงินต้นไปหลักสิบบาท
บางคนศูนย์บาทเท่ากับผ่อนแต่ละเดือนเนี่ยผ่อนดอกเบี้ยอย่างเดียวเลย
อ่าคืออย่างคุณเบลตอนที่ที่เริ่มดอกเบี้ยลอยตัวซึ่งมันก็แล้วแต่ว่ามันจะขึ้นลงยังไง
แล้วแต่ตกลงของแต่ละธนาคารแล้วแต่สัญญาที่ทำไว้กับแต่ละธนาคารค่ะ
ตอนเข้าปีที่สามแล้วงวดแรกเนี่ยยังหักเจ็ดร้อยอยู่เลยเงินต้น
แต่ดอกเบี้ยมันคงขึ้นไปอีกอะมันงวดที่ผ่านมาเนี่ยพฤศจิกายนก็เลย หักหักได้แค่ห้าบาทห้าสิบ
คืออัตราผ่อนในแต่ละเดือนเท่าเดิมแต่ว่าตัดเงินต้นไปมันแตกต่างกัน
เพราะว่าแล้วแต่ดอกเบี้ยใช่ใช่ดอกเบี้ยมันแตกต่างกันอย่างมิ้วเคยผ่อนผ่อนบ่อยด้วย
ผ่อนบ้านผ่อนคอนโดอย่างนี้เข้าใจเลยว่าดอกเบี้ยมันอย่างนี้จริง

มันเลยยังรีไฟแนนซ์ไม่ได้ไอ้ปีที่สามมันลอยตัวแล้วไง
ก็ต้องอดทนอดกลั้นไปหรือยังไร
ทีนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ
ดอกเบี้ยเงินกู้แบบคงที่กับดอกเบี้ยดอกเบี้ยเงินกู้แบบลอยตัวมันจะต่างกันนะคะ
ดอกเบี้ยคงที่ก็คือมันคงเดิมอะค่ะสัญญากู้สมมุติ
ดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นเวลาสองปีอันนี้มันเท่าเดิม
พอดอกเบี้ยลอยตัวปุ๊บเราก็ต้องดูแล้ว
ว่าดอกเบี้ยของสถาบันการเงินเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
เขาจะมีการประกาศออกมาเป็นครั้ง
อย่างนี้นะคะมันก็จะส่งผลต่อการผ่อนชำระในแต่ละงวดในแต่ละงวด
คุณผู้ชมลองดูอัตราดอกเบี้ยกันหน่อยไหม
ใครจะผ่อนบ้านผ่อนคอนโด
ลองดูหน่อยไหมคะว่าดอกเบี้ยของธนาคารแต่ละแห่งเป็นอย่างไร
อันนี้ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ
ถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปีจะเป็นแบบนี้ค่ะ

ใช่เวลามันลอยตัวมันจะเป็นเท่าไหร่อย่างไร
ทีนี้คนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านซื้อคอนโด
จะต้องผ่อนอสังหาริมทรัพย์ศึกษาเรื่องดอกเบี้ยให้ดีนะคะ

เบี้ยการผ่อนอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ก็ต้องต้องต้องคิดให้ดีให้รอบครอบ มันก็มีอยู่สอง
ใช่ไหมหนึ่งก็คือไอ้ช่วงปีสองปีแรกที่คุณได้ดอกเบี้ยคงที่อะ แต่ก็อย่างที่คุณเบลบอกว่าสถานะการเงินของเรามันก็แต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก ให้โปะให้เยอะที่สุด
บางคนไม่มี เงินโปะแต่ช่วงนี้ดอกถูกจริงต้น ก็ตัดเยอะหน่อย ใช่ ใช่ค่ะ

อยู่กับเราเดี๋ยวดูเรื่องดอกเบี้ยให้ใหม่
หรือไม่ถ้าเกิดคิดว่าจะผ่อนตามเวลาจริง
เลยเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้คุณเข็มมาสอนคือให้ดูเลยว่าควรจะผ่อนเนี่ย
ล้านหนึ่งเนี่ยถ้ากู้ล้านหนึ่งนะ ควรผ่อนเจ็ดพัน

ถ้าคุณกู้สองล้านคุณต้องควรส่งสักเดือนละหมื่นสี่
มันจะพอระหว่าง มันจะถัวกันระหว่างดอกเบี้ยกับเงินต้น

นี่พูดจากหัวอกคนผ่อนบ้านใช่ไหมคะ?
ด้วยความเคารพนะคุณเบลเพราะอย่างอย่างคุณเบลยอดกู้ตอนนี้เหลือสองล้านหนึ่ง

ซึ่งความจริงถ้าสองล้านมันควรจะสักหมื่นสี่หรือหมื่นห้าที่ส่ง
แต่ถ้าเกิด ก็ผ่อน ไม่ไหว พี่อุ๋ยไม่มีเงินผ่อนอะ เพราะ ฉะนั้นดอกมันจะ น้อย
ก็อันนี้ก็ต้องอาจจะต้องรอเวลาที่มันเคิร์ฟมันจะลงในช่วงปลายใช่ไหม